คุณผู้ชมทีนี้มาดูนี่หน่อยนะคะ
พิษพายุซัดแปดริ้วท่วมมิด ดังเมืองบาดาล
ทุกที่เลยจริงนะไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครนะฮะ

จริงแล้วเนี่ยไอ้บรรยากาศฝนฟ้าที่มันรั่วลงมาที่แปดริ้วที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ

พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหเห็นไหมล่ะคะ
นี่รถราสัญจรลำบากเลยโดยเฉพาะรถเล็กเนี่ยต้องเจอกับอะไรแบบนี้เข้าไปลำบากเนอะ

ใหญ่ก็ต้องค่อยไปนะคะเห็นใจกันนี่น้ำท่วมแล้วน้ำใจต้องเยอะกว่านะ

ทางเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะสุดท้ายแล้วต้องมีการส่งเจ้าหน้าที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งผลักดันน้ำออกจากท่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำบางปะกงนะคะ
นี่นี่เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะคะบอกว่าอดีตเนี่ยเอออันนี้น่าสนใจมาก
อดีตเนี่ยท่อบำบัดน้ำเสียทุกท่อสามารถปล่อยทิ้งลงสู่แม่น้ำบางปะกงได้ทันทีเลย

แปลว่าอะไรก็มีเท่าไหร่ก็ปล่อยให้หมด
แต่เนื่องจากน้ำเสียจากทุกบ้านที่นำมาปล่อยทิ้งเนี่ยมันมีจำนวนมากขึ้นตามจำนวนประชากรที่มันเพิ่มขึ้น
ก็เลยทำให้ปัจจุบันทางเทศบาลเมืองเนี่ยนะคะต้องมีการทำระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อรวบรวมน้ำภายในตัวเมืองทั้งหมด
เพื่อให้ไหลเข้าสู่เข้าสู่โรงบำบัดน้ำเสีย

ใช่ตอนนี้มาพักก่อนกลายเป็นว่าพอน้ำท่วมปุ๊บมันกลายเป็นเพิ่มเพิ่มปริมาณน้ำไปนะคะ

ปัจจุบันโรงบำบัดน้ำเสียสามารถบำบัดน้ำเสียจนใสสะอาดนะคุณผู้ชมได้วันละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น คิวต่อวันนะคะ
ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเมื่อฝนตกหนักในพื้นที่ต่อเนื่อง
จะทำให้การบำบัดน้ำเสียไม่สามารถบำบัดได้ทัน
และเกิดการเอ่อล้นท่อระบายน้ำ
เข้าท่วมพื้นผิวการจราจรแล้วก็บ้านเรือนประชาชนนี่ยังดีนะ
ยังดีนะที่หนึ่งปีเนี่ยไอ้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย
น้ำล้นเนี่ย มีไม่บ่อย มีไม่บ่อยใช่ไหม

คือสำหรับคนในพื้นที่ครั้งเดียวต่อปีเขาก็เจ็บแล้ว

อย่างที่พี่ดาวบอกด้วยนะว่าวันนี้เนี่ยฝน เจ็ดสิบถึง
ดสิบ ร้อยละ นะ รีบกลับบ้านดีกว่า อ่านข่าวเสร็จรีบกลับบ้าน

นะฮะทุกท่านก็วางแผนหน่อยก็แล้วกัน